คุณผู้ชมค่ะที่ลาดกระบังกรุงเทพก็โหดไม่แพ้กัน
เมื่อวานนี้ค่ะยิงหัวเพื่อนดับคาวงเล่าเลย
เมื่อวานนี้ตำรวจจับมือปืนได้แล้วนะ
เจ้าตัวอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงเพื่อนแค่ปืนลั่นค่ะ
ก็ทีแรกผมผมเอาปืนขึ้นมาอย่างนี้ ผมว่าตรงนี้ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยตรงที่ยืนอะพี่ถามว่า เนี่ย ไม่ไม่คือว่ามือเดียวอะ ตรงไหนตรงไหนยืนตรงไหน เล็งอย่างนี้ใช่ไหมเอาเอาเอา มือไหนมือไหน ใช้มือซ้ายมือขวา มือ มือขวา มือซ้ายหรือมือขวา
มันก็ลุกขึ้นมาแบบว่าลุกขึ้นมาแบบเร็วเลย
คือปืนอยู่ฝั่งขวามือ ครับผม
คุณผู้ชมที่เขาบอกเนี่ยยกปืนขึ้นมาตีปุ๊บก็ลั่นปุ้งเลย
ชุดสืบสวนสนฉลองกรุงค่ะคุมตัวนายชัชวานรุ่งโรจน์เรือง
หรือว่านายนัทผู้ต้องหายิงนายฟ้าเรนศรีจันอิน
ยิงเข้ากลางศีรษะเลยคุณผู้ชมนะเพื่อนเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยู่ที่ห้องพักของตัวเอง
ใกล้เคียงกับซอยฉลองกรุงห้าสิบหกย่านลาดกระบังค่ะ
คือในวันเกิดเหตุเนี่ยสามมกราคมเพื่อนนั่งด้วยกันสามคนนะคุณผู้ชม
นั่งกินเหล้ากันนี่แหละค่ะมีในนัทผู้ต้องหา
นายฟ้าเรนผู้เสียชีวิตแล้วก็เพื่อนอีกคนชื่อนายแม็กซ์
นั่งเล่นกันที่หอพักตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนแล้วก็ตั้งวงดื่มเหล้าภายในห้องพักค่ะ
จนประมาณช่วงตีสามนายนัทคนก่อเหตุนี่นะก็ถือปืนยืนอยู่นะที่ประตู
ในปืนเนี่ยมีลูกเรียบร้อยแล้วนะมีกระสุนเรียบร้อยแล้ว
ส่วนในฟ้าเรนเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นหันหน้าเข้ามาหาในนัท
ตอนนั้นเนี่ยมีปากเสียงกันนัทก็ยกปืนขึ้นมาแล้วก็ถามฟ้าเรน
บอกว่าลูกปืนเนี่ยเองเคยขโมยของข้าไปบ้างหรือเปล่า
จังหวะนั้นคุณผู้ชมนายฟ้าเรนผู้ตายนี่นะ
ลุกขึ้นมาเห็นบอกว่าง้างมือเหมือนจะต่อยอันนี้นายนัทเขากล่าวอ้างแบบนั้น
นัทเขาก็เลยใช้ปืนทุบไปที่หัวฟ้าเรนแล้วก็เตะเข้าไปอีกหนึ่งครั้งที่หน้า
หลังจากนั้นเขาบอกว่าฟ้าเรนยังไม่หยุดจะลุกขึ้นมาอีก
เขาก็เลยทุบฟ้าเรนไปอีกรอบนึงค่ะ
ก่อนที่นายแม็กซ์อีกคนนึงคุณเห็นห้องไหมมันมีรถจักรยานยนต์

แม็กซ์เนี่ยนั่งซ่อมรถอยู่ก็เลยวิ่งเข้ามาจะห้าม
นายฟ้าเรนก็พุ่งขึ้นมาแต่จังหวะนั้นปืนลั่นค่ะ
กระสุนเจาะใส่หัวนายฟ้าเรนจนเสียชีวิต
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือคำกล่าวอ้างของนายนัทผู้ที่ก่อเหตุนะ
ทีมข่าวสังเกตมือขวาของในนัทคุณผู้ชม
ทางมือข้างขวาเนี่ยนะนิ้วชี้เขาเนี่ยมันกุด ไม่สามารถที่จะลั่นไกลได้
แต่เขาใช้นิ้วกลางคุณผู้ชมใช้นิ้วกลางเหนียวไกลแทนค่ะ
หลังจากที่อ้างว่าปืนลั่นนะฮะก็ช่วยกันกับนายแม็กซ์นี่แหละ
ลากในฟ้าเรนนะหายใจรวยรินตอนนั้นขึ้นรถจักรยานยนต์ไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันแล้วค่ะเพื่อนเสียชีวิตแล้วนะฮะตัวเขาเองเนี่ยก็ใช้เสื้อสีเหลืองเช็ดคราบเลือดทิ้งเอาหมอน้ำข้างหอพักแล้วก็ล้างคราบเลือดในหอพักด้วยหลังจากนั้นหลบ
ในนัทบอกว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับนายฟ้าเรนมาก่อนนะไม่ได้ทะเลาะกัน
คือคืนวันนั้นเนี่ยกะจะขู่ในฟ้าเรนเฉยเพราะว่าอะไร
บอกว่านายฟ้าเรนเนี่ยขโมยเครื่องมือซ่อมรถคุณผู้ชมฟังดี
ตอนแรกเขาบอกว่าอะไรถามในฟ้าเรนว่าเห็นกระสุนปืนเขาไหม
ตอนแรกสงสัยว่าเพื่อนขโมยกระสุนปืน
พอถามไปถามมาอีกทีบอกว่าอ้าวขโมยอุปกรณ์ซ่อมรถหรือเปล่า

ถามว่าแล้วจัดการเพื่อนแบบนี้แล้วหนีไปทำไมถ้าไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกเขาตกใจไม่รู้จะทำไงก็เลยหนีไป
ส่วนปืนเอาไปทิ้งริมแม่น้ำบางปะกงแล้วค่ะ
ก็หนีไปก็คือว่าตกใจก็กลัวแหละก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เบื้องต้นคุณผู้ชมตำรวจแจ้งข้อหาในนัทนะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยใช้อาวุธปืนค่ะ
ส่วนในแม็กซ์ขี่พาผู้ตายไปโรงพยาบาลก็กันไว้เป็นพยาน
ยังไม่ทราบนะคะว่ามีบุคคลอื่นเชื่อมโยงในการก่อเหตุด้วยหรือเปล่าทางด้านนางสาวอังคณาค่ะเป็นพี่สาวของผู้ตาย
บอกว่าสงสัยในคำสารภาพของนายนัทมากเลย
เพราะว่าเขาไม่เชื่อค่ะว่าไอ้แค่เรื่องขโมยอะไรรถเนี่ย
จะถึงลงมือฆ่าน้องแสกหน้าขนาดนี้
เพราะว่ายืนยันว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้วนี่
ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยรู้จักในนัทมาก่อน
ไม่ขออโหสิกรรมให้นายนัทค่ะขอให้ได้รับกรรมให้ถึงที่สุดนั่นเองค่ะแล้วก็พี่สาวผู้ก่อเหตุนี่นะไม่เชื่อด้วยว่านายนัทลงมือคนเดียวค่ะ ครับ